คาใจตั้งแต่ช่วงเกริ่นก่อนจะออกเบรกไปช่วงที่ แล้ว อืม
ถ้าเกิดว่ามีผีมาเข้าพระแล้วสรุปใครจะมาช่วย
คือความคิดเราถ้าเกิดเราเจอผีก็ต้องไปหาพระ

คุณผู้ชมเรื่องนี้ที่จังหวัดหนองคายพระรูปหนึ่ง
มีอาการคล้ายกับผีเข้านะคะ
ก็เป็นมาตั้งแต่ก่อนบวชแล้ว

ทั้งหมอศัยศาสตร์ทั้งหมอจิตเวช

สุดท้ายอยากให้หมอปลามือปราบสัมภเวษี
มาช่วยไปดูอาการกันก่อน

เป็นเสียงร้องของพระไพรพนากันตะวิโรนะคะ

พระลูกวัดวารีสีทอง
ในอำเภอเฝ้าไร่จังหวัดน้องคาย
ที่มีอาการคล้ายกับผีเข้า

แต่ก็ยังไม่หายเป็นปกติ

เริ่มมีอาการแปลกเกิดขึ้นกับตัวเอง

จู่ก็ตัวชาคุมตัวเองไม่ได้

ตอนแรกสงสัยว่าเป็นอาการทางจิตหรือเปล่า

หมอให้ยามากินเพราะว่าเป็น
เป็นเป็นยาเสพติดนะคะแต่ก็แต่ก็ไม่หาย

พระเกจิดังหลายที่ก็พูดในธรรมนองเดียวกัน

อยากให้บวชอุทิศส่วนกุศลให้
ครอบครัวก็เลยตัดสินใจให้บวชหนึ่งพรรษา

ระหว่างที่บวชอาการหนักกว่าเดิม

ได้ยินเสียงผู้หญิงสวดมนต์แข่งเลย

ก็มีบางครั้งเป็นเห็นอยู่หางตาเนี่ยครับเป็นเงาดำ
หรือเขามารังความหรืออะไรไม่

ก็ตอนเป็นที่แรกก็เอาพระเอาอะไรมาแขนก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
หรือเป็นเพราะอำนาจของเขาใหญ่กว่า
อยากให้หมอปลาช่วย คือว่าอยากให้แบบ ช่วยเอาสิ่งที่ไม่ใช่ของตัวเราออกจากร่างกายไปแล้วก็
ไปถามแม่บ้างแม่ของพระไพรพนาเนี่ยนะคะนางอร่ามแก้วประทุมอายุสี่สิบสี่ปี
ก็ยอมรับว่าบรรพบรุษเนี่ยนับถือผีฟ้ารุ่นทวดก็เป็นร่างทรงผีฟ้า
พี่สาวของแม่ก็รับช่วงต่อตอนนี้เสียชีวิตไปแล้ว
ก็แปลกใจว่าถ้าเป็นผีฟ้าเนี่ยทำไมเลือกมาอยู่กับลูกชายที่เป็นพระ
มาสื่อสารว่าอยากบวชให้บวชก็บวชให้แล้วเนี่ย
อยากให้ทำสังขทานก็ทำให้แล้วแต่ทำไมยังไม่ดีขึ้นนะคะ
ทีมข่าวก็วีดีโอคอลไปหาหมอปลาเลย
ให้พระไพรพรณาเนี่ยเล่าอาการให้ให้หมอปลาฟัง
หมอปลาได้ยินแล้วเนี่ยนะคะก็บอกว่าคือตอนนี้บอกอะไรไม่ได้
ไม่รู้ว่าพระถูกผีหลอกหรือเปล่าแต่รับปากว่าจะไปช่วย
คาดว่าหมอปลาจะลงพื้นที่ไปประมาณ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์นี้
เพราะว่าตอนนี้หมอปลาเองก็ติดธุระอยู่ด้วย
เดี๋ยวดูความคืบหน้ากันต่อไปก็แล้วกันนะคะ